ที่จังหวัดน่านครับรถกระบะคันนี้ คือมายังไงไม่รู้นะ แต่เสียหลักพลิกคว่ำพลิกคว่ำเสร็จปั๊บหลายตลบเลยนะฮะ พุ่งไปอัดกับเสาไฟฟ้าอีกคนในรถจะเป็นยังไงค่ะ
ต้องบอกว่าปลิวมาก็ได้นี่นี่คนวิ่งออกไปดูเลยอะ
นั่นแหละฮะ ปลิวมาแล้ว กี่ตลบได้สักสาม หนึ่ง สมาแรงมาเร็วจริงๆ อืม
โอ้โหเกือบสี่รอบครึ่งอะ

ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
รถกระบะคันนี้มาจากไหนไม่รู้

แล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าที่ถนนน่านทุ่งช้าง

เจอผู้ที่รับบาดเจ็บแล้วก็ติดอยู่ในรถ
เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนครับ
หนึ่งในนั้นอาการสาหัสหนึ่งคน

บอกว่าขณะเกิดเหตุมาจากอำเภอบ่อเกลือ

แล้วมีการก่อสร้างถนนแล้วก็สะพานลอย
ซึ่งมันจะมีเนินรอยต่อแล้วก็ต่อเนื่องนะฮะ

ประกอบกับเขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ออกจากซอยตัดหน้าด้วย
ทำให้รถเนี่ยนะครับต้องเบรกกระทันหันแล้วรถก็เสียหลัก
พุ่งเอาด้านขวาของคนขับเนี่ยชนแล้วก็อัดเข้ากับเสาไฟฟ้าครับ
ขับรถมาปกติครับ
แต่ว่าพอมาเจอประมาณหน้าวัดตรงนี้

ไซค์มามันมันมอไซค์มันพุ่งออกมาตรงด้านหน้านะครับ

พี่เขาบอกว่ามอไซค์มาก็เลยเหยียบ
พยายามจะเหยียบเบรกด้วยความที่ว่ามาอาจจะ
ไว มาไวด้วยครับ
เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือช้าและไม่ประมาท
บนท้อง ถนนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ นะคะส่วน อืมครับ